คุณผู้ชมครับสอดรับกันเลยกับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เมื่อวานนี้ท่านไปตรวจเยี่ยมที่ศูนย์ฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อ
นักข่าวที่หมายถาม ท่านคะท่านคะ ท่านเห็นเป็นอย่างไรกับกรณีที่มีคนตายอยู่ตามถนนคะ

ไม่ว่าจะเกิดในกทม ห้ามพูดว่ากทมไม่เกี่ยวกับกระทรวงสาธารณสุขในเรื่องนี้
ไปอุ้มมาให้หมดใช้คำว่าอุ้มนะครับไปอุ้มเข้าไปที่บุษราคำให้มากที่สุด
พยายามทำให้เต็มที่ เดี๋ยวคืนนี้สองคืนนี้ผมประสานไว้แล้ว เดี๋ยวผมออกออกเองก็ได้
ไม่ไปแล้วทำไงอะเดี๋ยวก็ ฟังแต่รายงานจริงบ้างเท็จบ้างไม่รู้
ก็ต้องออกเองให้เห็นก็ทำเท่าที่ทำได้เป็นภาพที่ไม่มีเห็นแล้วก็
คนจริงพูดแล้วต้องทำ คนจริงพูดแล้วต้องทำนะครับแต่ดูอันนี้ก่อนคือท่านแบบพอนักข่าวถาม

สายหน้าเลยนะทนไม่ได้
บอกภาพที่เห็นคนป่วยโควิดจะมาตายอยู่ริมถนนเนี่ย

เพิ่มศูนย์พักคอยในกรุงเทพมหานครครับคุณสุประโชค

แล้วก็นำตัวผู้ป่วยในกรุงเทพมหานคร
มารักษาที่โรงพยาบาลบุษราคำครับคุณโรสลิน

โดยข้ามขั้นตอนไปเลยการสอบสวนโรคเนี่ย หากอาการไม่หนักมากนะ
จะแยกไปที่ศูนย์พักคอยหรือโรงพยาบาลอื่น
แต่หากติดเชื้อแล้วจะรักษาที่โรงพยาบาลบุษราคำให้ต่อเนื่อง
แล้วก็มีการพูดคุยกับผู้ในการโรงพยาบาลบุษราคำเรียบร้อยแล้ว
คุณต้องขยายเตียงนะผอรับผู้ป่วยฉุกเฉินให้ได้วันละ ห้าสิบถึงร้อยเตียง
แล้วเมื่อกี้เห็นท่านประกาศไหมบอกเดี๋ยวจะไปเองเดี๋ยวจะไปดูเอง
ท่านไปเองจริงๆฮะคุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ท่านไปที่ชุมชนนางลิ้นจี่นะฮะ ตรง เหรอคะ อืม
แล้วก็มีชุมชนพัฒนาศิลป์กรุงเทพมหานครด้วย
แล้วก็ติดตามการรักษาผู้ที่ยังไม่มีอาการมาก
ส่วนผู้ป่วยมีอาการเนี่ยก็ประสานรถให้ส่งโรงพยาบาลไปนะครับ
ไปที่โรงพยาบาลสนามไปที่ศูนย์พักคอย
เมื่อคืนที่ผ่านมาคุณอนุทินไปสามจุดส่งผู้ป่วยไปโรงพยาบาลสี่รายครับ
หมอหนูกับลุงตู่อย่าเพิ่งไปไหนนะฮะที่บอกว่าจะไม่มีคนตาย
จะให้มีคนที่เข้าสู่โรงพยาบาลสนามได้มากมายครับ
เหตุการณ์นี้ต้องบอกต่อเนื่องเลยนะฮะว่ามีคนรอจากการเจ็บป่วยจากโควิด
รออยู่ที่บ้านอีกเป็นกระตักเลย เดี๋ยวมีรายละเอียดเรื่องนี้นะฮะ ค่ะ